พูดถึงเรื่องงานหินงานสำคัญค่ะในวงการนี้มันก็มีหลายเรื่องหลายราวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าผ่านกันมาง่าย
อย่างน้องใบเฟิร์นพิมชนกเราเห็นบทบาทหน้าจอบอกเลยว่าผลงานการแสดงเธอก็ยืนหนึ่งเหมือนกันนะ
งานละครงานหนังเธอเอาอยู่แต่ใครจะไปรู้คุณผู้ชมว่าลึกในใจเนี่ยใบเฟิร์นเป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวเองเลย
ไม่มั่นใจกับการแสดงของตัวเองด้วยนะคะเธอบอกว่าคนรอบข้างนะคะอาจจะไม่ได้มีใครชื่นชมเธอมากเธอรู้สึกแบบนั้นนะคะ
ก็เลยทำให้ละครทุกเรื่องที่เธอรับแสดงเนี่ยต้องทำการบ้านอย่างหนักนะกลัวจะออกมาไม่ดีนะหนักขนาดไหนกว่าจะเป็นละครสักหนึ่งเรื่องของใบเฟิร์นฝ่าฟันอะไรมาบ้างไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
หลังจากติดปีกบินเป็นนางเอกอิสระ
กราฟผลงานใบเฟิร์นพิมชนกก็ทะยานขึ้นสูงสุดแบบไม่มีอะไรกั้น
หลังเธอตัดสินใจรับบทสาวไซส์ไลน์สุดแรงในละครเรื่องหลงไฟ
ที่มาเต็มทั้งดราม่าฟาดฟันจนไฟลุกถูกใจคอละคร
วาดทั้งเรตติ้งทั้งกระแสและรางวัลแบบหายเหนื่อย
ส่งให้ชื่อของเธอติดลมบนแบบสายฟ้าแลบ
ก่อนจะตอกย้ำความสำเร็จอีกครั้งกับละครรสจัดจ้าน
ใบไม้ที่ปลิดปลิวกับการเพิ่มมาตรฐานการแสดงให้สูงขึ้นไปอีก
ด้วยการเล่นเป็นสาวประเภทสองที่มีปมฝั่งลึกกับครอบครัวตัวเอง
ละครหรือภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ใบเฟิร์นนำแสดง
จะได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนมากมายขนาดไหน
แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่านางเอกคนนี้เธอขาดความมั่นใจในการแสดงอยู่ตลอดเวลา
ทุกครั้งที่เธอตัดสินใจรับงานแสดง
ใบเฟิร์นจะทำการบ้านหนักแบบคูณสอง
แบ่งการทำงานเป็นสองรูปแบบค่ะ
คือการเรียนรู้ด้วยตัวเองและการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อย่างแรกหลังจากอ่านบทจนสนใจในคาแรคเตอร์
เธอจะทำการวิเคราะห์ตัวละคร
วิเคราะห์จะประกอบด้วยกายภาพภายนอก
ซึ่งเป็นเรื่องของบุคลิกภาพการแต่งตัวหรือการพูดจานั่นเอง
ส่วนภายในใบเฟิร์นจะคิดไปถึงภูมิหลังของชีวิตตัวละคร
ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างทั้งครอบครัวเพื่อนหรือแม้กระทั่งพระเอก
บอกนะคะว่าต้องเข้าใจว่าตัวละครมีเป้าหมายอะไร
หรือมีอดีตในรูปแบบไหน
แล้วเธอจะค่อยเติมความเชื่อในตัวละครเข้าไป
และเข้าสู่การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือครูทางการแสดง
เพื่อเสริมให้ตัวละครมีมิติมากกว่าเดิมนั่นเอง
มันจะเล่นได้ต่อเมื่อเฟิร์นมั่นใจว่าเฟิร์นทำการบ้านมาดี
พอคนรู้ภูมิหลังตัวละครอย่างลึกซึ้ง

มั่นใจมันก็จะมีธรรมชาติมีอิสระของตัวละครมากขึ้น
ก่อนรับก็มีเรื่องบทมีเรื่องคิวเป็นหลักค่ะ
พอเรื่องชอบบทแล้วหลังจากนั้นจะพัฒนาบท
พัฒนาตัวละครยังไงก็เป็นหน้าที่ของเฟิร์นแล้ว
แต่ต้องรับมาก่อนถึงจะเข้าขั้นวิเคราะห์ตัวละครนี้ค่ะ
แม้ตอนนี้ชื่อใบเฟิร์นพิมชนก
จะการันตีถึงคุณภาพผลงานการแสดงได้แบบร้อย
แต่ใบเฟิร์นพูดชัดอย่างตรงไปตรงมา
ว่าเธอไม่ขอหยุดที่จะพัฒนาทักษะทางการแสดง
ทุกบททุกคาแรคเตอร์เธอต้องจัดสรรมันให้ดีก่อน
ที่จะถ่ายทอดชีวิตตัวละครสู่หน้าจอ
และการเรียนรู้คือสิ่งที่เธอยังคงจะทำอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้อีกด้วยค่ะ
มาตรฐานของเฟิร์นอาจจะเกิดจากความกังวลแล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองก่อน
ก็เลยเรียนเรียนเรียนเรียนก็เลยออกมาเป็นแบบ
แล้วถ้าทำได้ไม่ดีเท่าที่คิดเฟิร์นก็จะไม่ค่อยพอใจในตัวเอง

ก็เรียนจนแบบเรียนอยู่นั่นครูขาเล่นไม่ได้
ครูขาสอนอันนี้เพิ่มหน่อยครูขาทำไมถึงคิดอย่างนี้ก็มีค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะที่ที่ดูเหมือนเก่งดูเหมือนได้หลายอันก็มีครูบาอาจารย์ อื้อหือ ใช่นะคะ กว่าจะได้ผลงานสักหนึ่งเรื่องนะคะ ต้องผ่านการมาโอ้โหเรียนรู้เยอะมากจริง จริงจังมากนะ